เรื่องต่อไปก็ยังเกี่ยวข้องกับบ้างไฟนะคะ
ซึ่งเป็นบ้างไฟที่ถือว่ามีชื่อเสียงด่งดังมาก
เราไปปักหมุดพร้อมกันที่จังหวัดยะโสธร

จริงหลายจังหวัดก็มีความโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ต่างกัน
แต่ที่นี่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งแห่งที่จัดขึ้นมา

อยากจะให้ฝนตกต้องตามฤดูกาลนะคะ
ซึ่งกว่าจะได้บ้างไฟแต่ละบ้างเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่าย
วันนี้ค่ะคุณอรพันธ์ขันทองคำผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ไปบุกค่ายบ้างไฟชื่อดังในจังหวัดยะโสธรเลย
พาเราไปดูเทคนิคการทำว่ายากเย็นแค่ไหน

บั้งไฟหลายบั้งถูกจุดขึ้นไปบนท้องฟ้าให้สูงที่สุด

ตามความเชื่อเรื่องการขอฝนของชาวอีสาน
เป็นอีกหนึ่งประเพณีที่ชาวอำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธร
จัดขึ้นอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกปีค่ะ
แต่กว่าจะได้บ้างไฟทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า
ต้องใช้ความชำนาญและความละเอียดในทุกขั้นตอน

และจุดขึ้นท้องฟ้าอย่างสง่างามที่สุด
คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะดิฉันอยู่ที่
หมู่บ้านหัวเมืองตำบลหัวเมือง
อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธร
และที่นี่คือค่ายบั้งไฟแอดเทวดานะคะ
ซึ่งเป็นอีกหนึ่งค่ายทำบ้างไฟขึ้นชื่อของอำเภอ
วันนี้ค่ะทีมงานต่างก็กำลังเร่งมือการทำบั้งไฟ
เพื่อที่จะนำไปจุดตามที่ได้รับการว่าจ้าง
ซึ่งชาวอีสานนะคะมีความเชื่อว่า
การจุดบั้งไฟขึ้นไปบอกกล่าวพญาแถน
เพื่อให้ฝนฟ้าตกต้องตามฤดูกาล
ส่วนวิธีขั้นตอนการทำบั้งไฟจะเป็นอย่างไร
เดี๋ยวเราไปชมด้านในพร้อมๆกันค่ะ

เรามาทำความรู้จักโครงสร้างบั้งไฟกันก่อนค่ะ

เหล่าบั้งไฟหรือลำตัวสำหรับบรรจุดินปืน
หางบ้างไฟถือเป็นส่วนสำคัญทำหน้าที่คล้ายหางเสือ
คือสร้างความสมดุลให้กับบ้างไฟ
บังคับทิศทางให้ยิงขึ้นไปในทิศทางตรงและสูง
และหนวดกุ้งตัวเชื่อมระหว่างส่วนหางและเหล่าบั้งไฟ
เพื่อถ่วงน้ำหนักให้มีความสมดุล

เริ่มจากการทำเชื้อเพลิงดินปืน

คือการนำดินประสิวที่ผ่านการบดละเอียด

ขอทานทานมันไปแห้ง
ถ้ามาผสมมันสิไงก็เลยใส่น้ำเข้าไปนำ
ผงดินประสิวผสมผงถ่านจนเข้ากันดีแล้ว

จากนั้นนำไปทดสอบว่าเชื้อเพลิงสามารถจุดไฟติดหรือไม่
ขั้นตอนต่อมาคือการนำดินปืนบรรจุใส่ลงไปในบ้างไฟ
การบรรจุจะใช้เครื่องอัดแรงดันสูงด้วยไฮดรอลิก
เพื่อให้ดินปืนเข้าไปแน่นที่สุด
ค่อยใส่ดินปืนแล้วอัดทีละชั้นไปเรื่อยจนเต็ม
เมื่อใส่ดินปืนเข้าไปจนเต็มแน่นได้ที่แล้ว
นำไปเจาะรูตรงกลางเพื่อเตรียมใส่ชนวน
โดยใช้เหล็กที่มีขนาดแตกต่างกันไป
กว่าจะได้ขนาดของรูตามที่ต้องการ
ซึ่งขั้นตอนนี้แหละค่ะที่คล้ายจะเป็นเทคนิค
ทำให้บ้างไฟเกิดแรงดันสูงพุ่งขึ้นฟ้าได้

ความแรงของมือของที่เขาอัดเข้าไปนะครับ
ว่ามันแรงบ่ถ้ามันบ่แห้งมันอ่อนมันก็บ่ขึ้นครับ
แล้วก็มีรูรูของมันนี่แหละตรงบ่ตรงครับ
ถ้าบ่ตรงนี่บ่ขึ้นมันจะระเบิดครับ
ตรงตรงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มครับ
ต่อมาคือการประกอบหางบ้างไฟ
และจะต้องมีขนาดความยาวที่สมดุลกับเราหรือตัวบั้งไฟด้วย
ส่วนไม้อีกชิ้นหนึ่งภาษาชาวบ้านเรียกว่าไม้ดามเหล่าหรือหนวดกุ้ง
เป็นส่วนที่จะยึดห่างบ้างไฟเข้ากับบ้างไฟ
เพื่อให้บ้างไฟพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าเป็นเส้นตรงค่ะ
ส่วนที่ต้องพันหางบ้างไฟด้วยเทปสีน้ำตาล
ก็เพื่อกันน้ำหรือฝนไม่ให้เนื้อไม้ไผ่เปียกชื้นขึ้นรา
และป้องกันไม้ไผ่แตกก่อนถึงวันจุด
และที่สำคัญก่อนการจุดชนวนบั้งไฟต้องล้างรูบั้งไฟให้สะอาดที่สุด
ทุกขั้นตอนที่มีความพิถีพิถัน
คือเคล็ดลับที่จะทำให้บ้างไฟขึ้นสูงและอยู่บนท้องฟ้าได้นานที่สุดค่ะ
ส่วนที่เรียกบ้างไฟหมื่นบ้างไฟแสนบ้างไฟล้าน
ไม่ใช่ราคาของบั้งไฟแต่ละบั้งนะคะ แต่เป็นคำเปรียบเทียบขนาดและน้ำหนักบั้งไฟ
น้ำหนัก ยี่สิบสอง กิโลกรัม ทำความสูงได้ประมาณ สี่ กิโลเมตร
ทำความสูงได้ประมาณเกือบสิบกิโลเมตร
น้ำหนักกว่า สองร้อย กิโลกรัม และทำความสูงได้มากกว่า สิบ กิโลเมตรค่ะ
แต่ละบ้างราคาก็จะแตกต่างกันไปตามขนาด
อย่างบั้งไฟแสนที่เห็นอยู่นี้ ต้นทุนอยู่ที่ประมาณ แปดพัน บาท ใช้เวลาทำประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมงค่ะ
ปัจจุบันบั้งไฟล้านถูกห้ามไม่อนุญาตให้จุดนะคะ เพื่อป้องกันอุบัติเหตุ
และที่สำคัญก่อนการจุดบ้างไฟทุกสนามต้องได้รับการอนุญาตจากทางจังหวัดด้วย
ขณะที่ค่ายบ้างไฟเองที่รับจ้างผลิตก็ต้องมีใบอนุญาตด้วยเช่นกันค่ะ
ส่วนกรณีที่เกิดข่าวบ้างไฟระเบิดขณะจุดที่ฐานนั้น จากการสอบถามช่างทำบั้งไฟ
บอกว่าเกิดขึ้นจากกรรมวิธีบางขั้นตอนที่หากผิดพลาดเพียงนิดเดียวก็อาจทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ อรพันธ์ ขันทองคำ ข่าวไทยรัฐทีวี